แต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องฝากกันเอาไว้นะครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้คือ
บางคนบอกว่ามีฟงมีฝนมาแล้วก็ไม่น่าจะขาดแคลนในเรื่องของน้ำ
แต่บางพื้นที่เขาก็ประสบปัญหาเรื่องนั้นจริงนะครับ
อย่างที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับพระสงฆ์และชาวบ้านนะครับ
เขาบอกว่าเดือดร้อนในเรื่องของการใช้น้ำโอ้โหบอกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน

เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่บริเวณปากซอยชุมชน
วัดประยูนธรรมารามแถวถนนผลโยธินหมู่สิบสาม
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากน้ำปลาปลา
ของการประปาส่วนภูมิภาคที่มันไหลช้า
คือเขาบอกว่าบางช่วงก็ไม่ไหลเลย
คาดว่าเนื่องจากการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย
ทำการเปลี่ยนแล้วก็ขยายท่อเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วทำไม่เสร็จสักทีแล้วทำนานแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็คือนางบุญเรือนพรมลายนะครับ
ซึ่งเป็นประธานชุมชนซอยวัดประยูนธรรมารามเนี่ย
เล่าว่าชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนใหญ่นะ
แล้วก็น้ำปลาปลาเนี่ยไหลไม่เพียงพอ
เนื่องจากทางการประปามาทำท่อแล้วก็ใช้เวลานานมาก
นานเกินเหตุชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็เดือดร้อนมากแถม
ทำแล้วเนี่ยไม่ดูแลปล่อยทิ้งอย่างที่เห็นตามภาพนั่นแหละครับ
ขุดแล้วก็ไม่กลบให้เรียบร้อยปล่อยให้ดินมันเลอะเทอะทั่วปากซอย
ก็ทำให้การจราจรตรงนั้นเนี่ยติดขัด
ทีนี้ทางเทศบาลเมืองคูคศเนี่ยครับ
เขายังต้องช่วยด้วยการนำน้ำไปให้ทางวัดใช้ในทุกวันอีกด้วย
เพราะว่าน้ำมันไหลไม่พอหรือบางช่วงมันไม่ไหลเลยไง
ไปถามเจ้าอาวาสวัดประยูนธรรมรามแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ท่านก็เล่าว่าน้ำที่วัดเนี่ยไม่ไหลมาสามเดือนกว่าแล้วนะ
คุณคิดดูแล้วกันสามเดือนกว่าแล้วในพื้นที่ที่มันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย
แถวปฐุมธานีนี่เองอะครับเขาบอกว่าเดือดร้อนกันไปหมดทั้งพระทั้งเนรนะครับ
ต้องไปขอน้ำจากเทศบาลเมืองคูคศมาใช้ภายในวัด
พระท่านบอกแบบนี้ ขอจนละอายใจ
แล้วก็ชาวบ้านในบริเวณนี้ก็เดือดร้อนกันหมดนะครับ
ไม่ทราบว่าการประปาจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่
ยังไงเรื่องนี้ก็ขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แต่บอกกันให้ทราบว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อน
แล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปช่วยเขาหน่อยเถอะครับ
ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงเขาไม่มาขอความช่วยเหลือแบบนี้หรอกครับ

เรื่องน้ำมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมากเลย